คุณลุงคนหนึ่งอายุหกสิบเอ็ดปี
เสียชีวิตในบ้านพักคนเดียวสามวันไม่มีคนเห็น

แต่มันแปลกอย่างหนึ่งทำไมแมลงวันหน้าห้องคุณลุงมันเยอะจัง
ไปแจ้งกู้ภัยแจ้งตำรวจมาดูเออเจ้าของห้องตายไปแล้ว

ผู้เสียชีวิตคือนายกฤษชัยวงวรสินอายุหกสิบเอ็ดปีครับ
เสียชีวิตในห้องเช่าในซอยเดชอุดมสามทับสามครับตำบลหนองไผ่ล้ออำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาครับ
หน้าห้องก็มีรถจักรยานยนต์เนี่ยจอดอยู่นะครับ
ไปตรวจสอบประตูหน้าต่างล็อกจากข้างในครับนี่ต้องเอาค้อนทุบหน้าต่างก่อนกระจก
กลิ่นตีจมูกออกมาเลยดิ
เพราะว่าเสียชีวิตมาแล้วสักไม่ต่ำกว่าสองวันก็น่าจะสามวันแล้ว
กันกับห้องเช่านี้นะครับนั่งล้างจานอยู่ก็กลิ่นอะไรเหม็นสาบ
เหมือนหนูตายก็ไม่ได้เอกใจอะไรครับพยายามหาซากหนูก็ไม่เจอครับ
ปีนขึ้นไปส่องดูเอ๊ะมันกลิ่นมาจากไหนเอ๊ะทำไมห้องเช่านี้
มันมีแมลงวันบินมาเยอะจังเลยจากช่องลมผิดปกติด้วยความแบบ
เอกใจไปตามชาวบ้านเฮ้ยเรามาช่วยกันดูหน่อยสินะฮะ
ปรากฏว่าห้องก็ล็อกแต่พัดลมทำไมเปิดอยู่ทีนี้พอส่องไป
คือเอาหน้าแนบกระจกนะฮะเห็นร่างของผู้ตายขึ้นอืดอยู่ใน
ห้องครับโอ้โหทีนี้ไม่ไหวฮะแจ้งตำรวจมาเลยครับนะฮะ
จริงแล้วเนี่ยผู้เสียชีวิตเพิ่งจะมาเช่าห้องได้เพียงสอง
เดือนเท่านั้นนะเป็นคนชอบเก็บตัวสูงไม่สูงสิงกับใคร
เงียบล่าสุดเนี่ยเพิ่งเห็นเช้าของวันอาทิตย์ที่เก้าที่
ผ่านมานะฮะก็เหมือนไปยืนเช็ดรถมอเตอร์ไซค์อยู่หน้าบ้าน
ตอนสิบเอ็ดโมงครับหลังจากนั้นไม่เห็นอีกเลยจนกระทั่งมาเจอเป็น
เมื่อวานนี้แหละคุณผู้ชมนะฮะทีนี้เนี่ย ผมไม่มั่นใจนะ
วันที่เขาเห็นวันที่เก้าเนี่ยเป็นตัวเขาหรือเป็นวิญญาณเขา
มาเจอเมื่อวานใช่ไหมเมื่อวานวันที่สิบเอ็ดใช่ไหมฮะ
เก้าสิบสิบเอ็ดอะก็ประมาณสองสามวันได้นะครับอย่างไรก็ตามนะฮะ
จากการตรวจสอบศพเนี่ยไม่เจอบาดแผลหรือว่าร่องรอยการต่อสู้
ทำร้ายใดน่าจะเกิดจากโรคประจำตัวนะครับ
ก็ส่งศพไปชนะสูตรแล้วก็เดี๋ยวจะติดต่อญาติให้มา